วันดีคืนดีฝนก็ตกลงมา

นี่คือน้องวงอีสานนครสินค่ะ
เคยมาร้องโชว์สดกับรายการของเรา
ตอนนั้นมาเวอร์ชั่นแบบสวยหล่อเลยนะคะ

สู้ชีวิตแบบสุดใจสุดฝันไปเลยค่ะ

จะลาแล้วจะขอบคุณแล้วค่ะปรากฏว่าฝนเทลงมา
ทำยังไงล่ะ กระหน่ำหนักมากน้ำนองเวทีเลยค่ะ
แล้วไม่ได้สู้ชีวิตแค่กับนักร้องบนเวทีนะคะเต็นท์ข้าง
เวทีก็สู้ชีวิตไม่แพ้กันเดี๋ยวให้ดูภาพ
เพราะมันมาทั้งลมมันปัดมันโอ้คักอีหลีค่ะ
มันจะปิวไปตามแรงลมแล้วค่ะเนี่ยไม่รักจริงไม่รอนะคะ
แล้วต้องบอกว่าแฟนแบบเต็มที่มากจริงนะคะ
แม้จะเป็นตอนเต้ยลาก็ตามแต่นะคะ
เมื่อวานนี้นะคะน้องแสดงเสร็จก็อัดคลิปส่งตรง